ให้กำลังใจกันหน่อยสำหรับคุณตั๊กบงกฎนะคะที่ลงทุนควักกระเป๋าเงินตัวเองเนี่ย
ทำหนังอินดี้ซึ่งเป็นหนังนอกกระแสสำหรับเพื่อนกันฝันสลายหรือว่าแซ
แต่หนังเนี่ยด้านไปเข้าตาต่างประเทศนะคุณเดินสายไปโปรโมทหนังต่างแดนแบบรัวเลย
และแม้ว่าจะอยู่เบื้องหลังมานานแต่งานแสดงเบื้องหน้า
ตั๊กก็บอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าเธออยากเล่นหนังนะ
แต่ติดตรงไหนรู้ไหมติดที่คุณลูกกับคุณสามีนี่แหละค่ะ
แล้วเราก็รักที่จะเล่นด้วยเราอยากเห็นตัวเองในหนังอะไรอย่างนี้
แต่ว่าเราก็รับมากไม่ได้เพราะว่าลูกยังเล็กแต่ก็ต้องเลือกรับวันวันไหนวันไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดตาหายไปเลยสามวันอย่างนี้ ตาก็จะ ตาก็จะมีปัญหาครอบครัวทันที
ลูกหรือสามีคะที่ถามทั้งทั้งสามีทั้งลูกเลย
คิดถึงตลอดเพราะว่าเล่นแล้วก็ได้เงินด้วย

ตอนนี้ก็เลยต้องอยู่เบื้องหลังไปก่อนนะคะ

เมื่อสักครู่นี้เนี่ยตอนที่ให้สัมภาษณ์คุณผู้ชม
ถ้าเห็นที่บริเวณนิ้วมือแล้วก็ข้อมือเนี่ย

หลายคนเข้าใจว่าเจ้าสัวบุญชัยซื้อให้

พี่ตั๊กบอกว่าเจ้าสัวบุญชัยเนี่ยเขาซื้อให้สะพ้าย
สะพ้ายก็คือว่าที่สะพ้ายในอนาคตของน้อง

ตอนนี้ก็ยืมใส่ไปก่อน

คุณตั๊กเนี่ยน่าจะห่วงน้องข้าวหอมอยู่ไม่น้อยนะคะคือพี่ตั๊กเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคนได้ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง
นี่ขนาดว่าก่อนหน้านี้พี่ตั๊กอ้วนมากนะน้ำหนักเนี่ยเกือบร้อยโลแต่ว่าตอนนี้เนี่ยลดลงมาสามสิบกิโล
หุ่นเสียขนาดนี้หน้าตาดีขนาดนี้เลย
ใช่ค่ะแล้วก็โอ้โหเก่งทั้งงานบ้านแล้วก็งานนอกบ้านด้วย
เพราะฉะนั้นสามีรักสามีหลงแน่นอนที่ซื้อมาไม่ได้ให้สะพ้ายหรอก
คุณบุญชัยก็พูดตั้งใจให้พี่ตั๊ก